เอาละเรื่องความคิดเห็น
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเรื่องนโยบายกัญชาอะไรก็

จะพูดหรือว่าจะบอกแล้วจะสื่อสาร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

ฟ้าสายสีส้มอยู่กับกระทรวงคมนาคม พรรคภูมิใจไทยอีก เอาอีก เอาอีกนี่ไงก็นี่ไงผมถึงบอกว่า คนก็เลยเอ๊ะทำไมคุณชูวิทย์มีแต่เรื่องของภูมิใจไทย
เออแล้วแล้วยังไงอะไม่มีพรรคภูมิใจไทยมันจะมีพรรคไหนอะ
ก็ผมต้องวิพากษ์วิจารณ์ไอ้พักที่มีปัญหามากที่สุดก่อนก็คือพรรคภูมิใจไทย
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีพักอื่นอีกอย่างนี้เหรอ?
คือผมวิจารณ์ไปแต่ประชาชน นะครับ อืม
วิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีข้อน่าสังเกตที่กังขา
สาธารณสุขมีเรื่องกัญชา รถไฟฟ้าคมนาคม อืม
และผมก็ยังโยงให้เห็นว่าในกระทรวงคมนาคมเนี่ย
เจ้ากระทรวงคือผู้รับเหมาเก่าหัวหน้าพรรคก็บริษัทรับเหมาเก่า
และในกระทรวงคมนาคมเนี่ยมีในเรื่องอะไรใช่เรื่องหัวประมูลไหม
ผมก็เปิดให้ผู้สื่อข่าวดูว่าการหัวประมูลเนี่ยคุณรู้ไหมว่าหัวกันยังไง
ฮัวเนี่ยเป็นภาษาจีน ว่าเป็นการรู้กัน
ฮั้วเนี่ยคำว่าฮั้วเนี่ยไม่ใช่ภาษาไทยนะ แต่ต่อมาก็ apply เป็นใช้เป็นภาษาไทยไปเลยเฮ้ยครับ
หัวกันนะ รู้กันนะ คำว่าหัวเนี่ยก็เฉพาะการประมูลเนี่ยมีการนำเสนอเนี่ย
คุณดูแล้วกันนะผมมีประกวดราคาจ้างก่อสร้างถนนทางยกระดับอะห้าล้านบาทนะครับ
บริษัทบุรีเจริญซึ่งผมเชื่อว่าเป็นนอมินีของนายศักดิ์สยาม
รัฐมนตรีคมนาคมพรรคภูมิใจไทยซึ่งถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
อันนี้คือที่เข้าไปอภิปรายในสภาใช่ไหม
ใช่สิบสองเดือนสี่ หกห้า เดือนเมษาปีที่แล้วนี่เองห้าล้านบาท
ประมูลได้ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท หย่อนไปหมื่นเดียว
นี่ไม่ใช่ที่เดียวนะครับนี่คุณดูแล้วกันว่ากี่ที่นะครับไม่ใช่ที่เดียวนะ